สำหรับรายการท็อกทะลุดาวนะคะแขกรับเชิญในค่ำคืนนี้
ขอเอาใจคอเพลงยุค เก้าสิบ กันสักนิดหนึ่งนะคะ
งานนี้เธอยอมออกมาเปิดใจให้ฟันทงครบทุกประเด็นเลยค่ะ
จะจัดความสนุกสนานมามอบให้แฟนชาวไทยรัฐทีวีค่ะ
โดยครั้งนี้ได้นักร้องนักแสดงสาวโฟสกลรัฐ
มาร่วมพูดคุยกับสองพิธีกรคนเก่ง
นุแมมสุริวิพาและมดดำคชาภา
ถึงเรื่องราวนับตั้งแต่เจ้าตัวเข้าวงการเมื่อ สิบสาม ปีที่ผ่านมา
ซึ่งเรียกว่าเป็นนักร้องดูโอที่โด่งดังในยุคนั้นอย่างมาก
รวมไปถึงขึ้นเขียงให้กูรูด้านดวงชะตา
หมอลักษณ์เลขานิเทศผ่าดวง
และชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ถูกทำนายทายทักหลายต่อหลายประเด็น
ทั้งเรื่องงานในวงการที่ตอนนี้โฟค่ะ

แถมยังผันตัวมาทำงานแบบฉายเดียว
จากที่เคยมีคู่หูอย่างมดนับประพัฒน์
รวมไปถึงเรื่องหัวใจที่ถูกทักว่าจะเจอคนที่แปลก
ซึ่งดาราสาวมากความสามารถเผยว่า
ส่วนตัวไม่ใช่คนติดการดูดวง
แต่หากใครทักหรือดูให้ก็ยินดี

ถือเป็นโอกาสดีที่ได้มารายการท็อกทะลุดาว
ซึ่งก็พร้อมที่จะรับฟังทุกคำทำนาย

ก่อนจะฝากให้แฟนๆติดตามรายการทอล์กทะลุดาวกันด้วยค่ะ

หมอลักษณ์จะทักอะไรที่แบบน่ากลัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะมีแต่เหมือนเตือนเรื่องนู้นเรื่องนี้เราก็รู้สึกว่าเออเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราจะมีสติมากขึ้นหรือว่าระมัดระวังในสิ่งที่ที่หมอลักษณ์บอกอะค่ะดูจากหนังสือพิมพ์หรือว่าแมกกาซีนอะไรก็แล้วแต่ที่ที่มีนะคะก็
ให้คนวันเสาร์เป็นยังไงคนราศีตุลเป็นยังไงค่ะ
เขาก็จะดูตลอดก็เชื่อประมาณสักแปดสิบ
เพราะว่าคิดว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเรา
ถ้าเกิดเราคิดดีทำดีเราต้องได้ดีคิดอยู่แค่นี้ค่ะ
หมอลักษณ์ดูว่าเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ
เพราะว่าตอนที่ตัดสินใจจะเปลี่ยนแปลง
เราก็กล้ากลัวอยู่เหมือนกัน
แฟนนะคะใครที่อยากจะรู้จักโฟมากขึ้นนะคะ
ก็สามารถติดตามได้นะคะในรายการทอล์กทะลุดาว
ดูตั้งแต่แบบนู่นอดีตชาตินู่นชาติที่แล้วเลยนะคะ
เคยทำกรรมผูกกรรมอะไรไว้ทำไมวันนี้เป็นอย่างนี้นะคะ

คืนนี้พลาดไม่ได้นะคะสี่ทุ่มตรงหลังจบรายการพาเรทบันเทิงค่ะ